ผู้ประกาศข่าวอย่างคุณทัศนัยโค้ทองลงพื้นที่

และเพจทัศนัยโค้ทองไทยรัฐทีวี
คือถ้าโพสต์แล้วชื่นชอบไม่ว่ากัน

แล้วก็ยังมีรูปของผู้หญิงเนี่ยนะคะ

คุณทัศนัยก็เกรงว่าจะมีคนที่ไม่เชื่อ

เจ้าของเฟซบุ๊คที่นำรูปคุณทัศนัยไปใช้เนี่ย

ขอโทษคุณทัศนัยเรียบร้อย
แล้วก็ขอโอกาสบอกว่าขอลบโพสต์ไปนะ

เฮียบอยคนหนองคายอันนี้มั่ว

ถ้าของจริงคือทัศนัยโคตรทอง